คุณผู้ชมครับมาดูกรณีที่โลกโซเชียลเขา

แล้วก็คนในโลกโซเชียลก็ออกมาพูดถึงเด็กคนนี้นะครับ
เพราะว่าเป็นภาพที่
เด็กชายเป็นเด็กวัยอนุบาลเองนะ
ไปนั่งรอแม่อยู่ที่สาราบริมทาง

แล้วหลังจากนั้นก็เดินอยู่กลางถนนร้อนนะครับ
หลายคนได้เห็นคลิปนี้แล้วนะครับ
ก็ถามว่าแม่ของเด็กไปไหน
ทำไมปล่อยทิ้งเด็กตัวเล็กไว้เพียงลำพังเท่านั้นเองนะครับ
ก่อนจะเล่าเรื่องราวแล้วก็จะสรุปเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมได้ทราบ
ไปดูคลิปนี้ที่ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียลกันก่อนครับ

จะมารับใช่ไหมลูก แม่บอกว่าจะมารับที่ไหน บ้านป้าแล้วบ้านป้าอยู่ไหนลูก

ป้าไหมป้าไปส่งไหม รอ แล้วแม่เอารถอะไรมาส่งหนูลูก เอารถเครื่องมาส่ง แม่ชื่ออะไรนะ
พ่อเบิร์ดมีพ่อกี่คนลูก พ่อ

ก็ตอบคำถามได้หมดนะ ก็ตอบคำถามได้หมด
แม่ชื่ออะไรพ่อชื่ออะไรลูกแล้วก็มารอตรงนี้ทำไม
แม่บอกให้รอแม่บอกให้รอ
แม่ไปบ้านป๊าแป๊บเดียวแม่บอกให้รอเดี๋ยวจะกลับมารับ

แต่คนที่โพสต์เนี่ยนะครับแล้วก็เป็นคนที่ถามเด็กเนี่ย

ดังนั้นก็เลยนำเรื่องราวนี้มาโพสต์ไว้นะครับ
เธอเล่าให้ฟังนะฮะหลังจากที่โพสต์ในเฟซบุ๊กนะครับ

บอกว่าพบกับเด็กชายวัยอนุบาลหน้าตาน่ารักนะ

แต่พบว่าอยู่เพียงลำพังที่สาราบริมทาง
เธอก็เลยเป็นห่วงก็เลยเข้าไปสอบถาม
เข้าไปถามถ่ายเด็กมาอยู่ที่นี่ทำไมลูก
แม่ไปไหนพ่อไปไหนลูกจำได้ไหมพ่อแม่ชื่ออะไร

ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวี
ติดต่อไปยังคุณแมวผู้โพสต์เรื่องราวนี้

ลูกสาวของเธอเป็นผู้ที่ไปพบเด็กชายคนนี้

ก่อนถึงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา

และสังเกตเห็นว่าเด็กชายคนนี้ร้องไห้อยู่
เดินเท้าเปล่าท่ามกลางแดดร้อน
ข้ามถนนอยู่เพียงคนเดียว
เด็กตัวเล็กนิดเดียวเดินทำไมคนเดียว
ข้ามถนนได้ยังไงนะฮะก็เลยเป็นห่วง
แล้วก็มาพบเด็กที่สาราบริมทาง
ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสี่แยกไฟแดงนะครับ
จอดรถนะตัดสินใจจอดรถเข้าไปถามเด็ก
จากนั้นลูกสาวของเธอก็ได้ส่งข้อความในกลุ่มไลน์ครอบครัว

คุณแมวจึงบอกให้ลูกสาวอยู่เป็นเพื่อนเด็กก่อน
แล้วก็ช่วยกันตามหาซิว่าผู้ปกครองของเด็กอยู่ไหน
แล้วก็ถามเด็กว่าทำไมถึงอยู่คนเดียว
ก็ได้คำตอบจากเด็กว่ามารอแม่ผมมารอแม่ครับ
แม่ไปบ้านป๊าแม่บอกให้รอเดี๋ยวแม่จะกลับมา
ทำให้ตัวคุณแมวที่เป็นผู้โพสต์เนี่ย
นะครับก็คิดว่าเราต้องช่วยเราต้องช่วยเด็กกันนะ
เพราะว่าเธอได้รับไลน์ครอบครัวมาใช่ไหม
ลูกสาวของเธอไลน์ในกรุ๊ปครอบครัว
ว่าทำยังไงกับเด็กคนนี้ดีนะครับทำยังไงดีนะครับ
ก็เลยต้องไปสืบเสาะแหละฮะว่าเด็กมาจากไหน
การสืบเสาะของตัวลูกสาวเธอ

ก็ถามว่ารู้จักพ่อแม่ของเด็กคนนี้หรือเปล่านะฮะ
ชายคนนั้นบอกว่าเด็กน่าจะอยู่ในซอยเดียวกันนี่แหละ

เห็นเด็กคนนี้เดินออกมาตามถนนคนเดียวอยู่บ่อย
แต่เพียงว่าเด็กถูกพ่อแม่ทิ้งให้อยู่กับป้า
ในเบื้องต้นนะฮะคุณแมวเองนะครับจึงได้แต่หาข้าวหาขนม

จากนั้นก็มีเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยมาช่วยส่งเด็กนะครับกลับบ้าน

แต่ไม่รู้ว่ากลับบ้านไปบ้านอยู่ที่ไหนอย่างไร
คือคุณแมวเธอก็ไม่ได้ตามต่อแล้ว
พอถึงมือของกู้ภัยเธอก็สบายใจขึ้นแล้วนะครับ
เธอเลยตัดสินใจนำเรื่องราวนี้มาโพสต์
โดยหวังว่าแม่ของเด็กเห็นแล้วจะกลับมาดูแล
แล้วก็ที่ทำไปด้วยความเป็นห่วงกลัวเด็กได้รับอันตราย
เพราะว่าตัวเองก็มีลูกมีหลานในวัยนี้เหมือนกันนะครับ

มีโลกโซเชียลมีชาวในโซเชียล
เขาเข้ามาสอบถามด้วยความเป็นห่วงเหมือนกัน
แต่ว่าบางคนเขาก็ตำหนิเจ้าของโพสต์นะ
บอกว่าทำให้แม่ของเด็กเดือดร้อนเสียหาย

แล้วก็บอกด้วยว่าแม่มารับลูกชายแล้ว
เป็นเพราะรถเสียจึงทำให้มารับลูกช้า
แล้วก็ขอให้ลบโพสต์ดังกล่าวออก
เพราะว่าทำให้สังคมตื่นตระหนกนะครับ

คุณแมวผู้โพสต์นี่นะฮะบอกว่า
ไม่ยืนยันว่าข้อมูลที่แม่เด็กรถเสีย
จึงทำให้มารับลูกช้าเป็นเรื่องจริงหรือไม่

ตัวเธอก็แยกออกมาเพราะต้องไปทำธุระต่อ
ก็ได้ข้อมูลจากอาสากู้ภัยว่า
อาศัยอยู่กับยายและพี่สาวของเด็ก
อยากให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องดูแลอย่างใกล้ชิด
แล้วก็จากการสอบถามเด็กบอกว่าเด็กไม่ได้เรียนหนังสือ
ด้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างเหตุบ้านทุ่งเหียง
ที่นำเด็กกลับส่งบ้านเนี่ย

เพราะว่าทีมข่าวของเราก็ต้องไปถามต่อนะ

กู้ภัยตกลงเอาไปส่งที่บ้าน
แล้วก็เด็กอยู่กับใคร
ทีมกู้ภัยเขาก็บอกว่าพี่สาวของเด็กคนนี้เปิดเผยมาเหมือนกัน
น้องชายตัวเองมักจะเดินออกจากบ้าน

ครั้งนี้ทางครอบครัวก็เดินตามหา

ขณะที่เข้าไปส่งเด็กชายก็ร้องไห้

และบอกว่าอยากจะไปนั่งรอแม่ที่ด้านนอก
แล้วก็กู้ภัยบอกว่าทราบจากยายว่าแม่ของเด็กไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพ

อาจจะเป็นสาราที่เขาเคยไปส่งแม่ก็ได้